มีคลิปเหตุการณ์มาเตือนเป็นอุทาหรณ์
เวลาจะข้ามแยกหรือว่าข้ามไฟแดงต้องระมัดระวังให้ดีค่ะ
คอยดูนะคุณผู้ชมเนี่ยรถกระบะสีขาวคันนี้วงเขียวเนี่ยค่ะ

แวบเดียวอะโอ้โหเสี้ยววินาทีจังหวะนั้นน่ะ
มันมีรถจักรยานยนต์พุ่งตรงมาพอดีมันก็เลยเฉียวชนกับกระบะ
แล้วก็เสียหลักไปชนรถจักรยานยนต์อีกคัน
เขาล้มถลายไปกับพื้นแบบนี้เลยนะคุณผู้ชม คือเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ ครับ
บริเวณสี่แยกซินเอี่ยวถนนสายโรงไฟฟ้าบางประกงหมู่๔
ตำบลท่าข้ามนะคะจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หลังเกิดเหตุทราบชื่อผู้ขับขี่รถจักรยานยนต์ฮอนด้าเวฟสีดำค่ะ
ชื่อว่านางกาแซ่เท้าอายุสี่สิบปีได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยค่ะ
โชคยังดีได้รับบาดเจ็บเพียงเล็กน้อยเท่านั้น
ส่วนคนขับรถกระบะสีขาวนิสันนาวาร่าสีขาวเนี่ย
ชื่อว่านายสุรักษ์ปานท่าช้างอายุยี่สิบเก้าปี
เรื่องนี้ใครผิดใครถูกเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเขาทำการสอบสวนกันเอง

แต่เรานำมาให้คุณผู้ชมดูให้เป็นแบบอุทาหรณ์
การใช้รถใช้ถนนว่าเวลาจะข้ามแยกและแยกเล็กแยกใหญ่
ก็ต้องใช้สติและความไม่ประมาทดูซ้ายดูขวาดีด้วย